ไปดูเรื่องระหว่างลิงกังกับสุนัขกันบ้าง

ลิงกังเขาถูกสุนัขรุมกัด

บริเวณชุมชนเขาแตงอ่อนครับ
ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีมราชา

สภาพนี้อิดโรยทีเดียวนะครับ

พอไปสอบถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียง
อยู่บนเสาไฟฟ้านี้มาสองสามวันแล้ว

เขาบอกว่าถูกสุนัขรุมกัด

เนื่องจากว่ายังคงมีสุนัขเดินวนเวียนเฝ้าอยู่ข้างล่าง

กลางคืนได้ยินเสียงลิงร้องโหยหวนจากบาดแผลที่ถูกสุนัขกัดนะครับ
ด้วยความสงสารจึงรีบแจ้งกู้ภัยเข้าไปช่วย
สุดท้ายก็ช่วยได้อย่างปลอดภัย
ลิงกับสุนัขบางทีก็ไม่ถูกกัน
ใช่ถ้าเป็นเมืองนอกเราก็จะเห็นกู้ภัยช่วยแมว